เดิมทีก็มีการนัดหมายกันว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะเป็นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สาม
แต่เหมือนกับว่าน่าจะล่มไปก่อนน่าจะเลื่อนไปก่อนแล้วก็ยังไม่มีกำหนดนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอคำวินิจฉัยนะครับของศาลในเรื่องของข้อประชุมสภาในข้อที่สี่สิบเอ็ดด้วยนะครับ
คนที่ประกาศสั่งให้งดประชุมไปงดโหวตกันไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะฮะก็คือตอนบ่ายสองโมงที่ผ่านมาครับ
นายวันมุธมัธนอมธาประธานสภาได้มีการเรียกประชุมฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรที่ปรึกษาประธานสภา นะครับ
แล้วก็ที่ประชุมเองก็เห็นว่าถ้าประธานสภาเนี่ยจะสั่งงดการประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ
จะทำให้เหตุการณ์ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ย
จะไม่มีความขัดแย้งกับการประชุมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับหากมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญออกมาในภายหลัง แล้วเมื่องดการประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยการประชุมวิป
สาม ฝ่ายในวันที่ ยี่สิบหก ก็ต้องงดไปด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปประชุมกัน ประกอบกับนะฮะขณะนี้ก็มีทั้งสสสวจำนวนมากเลยครับ
ไปประสานกันกับสำนักประธานและกองการประชุมว่าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเองช่วงเช้าก็มีพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครับ
ที่จัดขึ้นที่สารวการจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับรวมถึงในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
โดยสสวเองก็เกรงว่าถ้าไปประชุมกันในวันที่ยี่สิบเจ็ดการประชุมอาจจะยืดเยื้อไปนะครับ
จนถึงอีกวันหนึ่งหรือเปล่ารวมไปถึงพระราชพิธีในวันที่ยี่สิบแปดเองก็จะไปร่วมงานกันไม่ทัน
ทำให้สสและสวอาจจะไม่สะดวกในการที่จะไปร่วมงานด้วยนะฮะ
ซึ่งการประชุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้จะส่งผลให้องค์ประชุมก็อาจจะมีปัญหาได้ครับ
ดังนั้นท่านประธานสภาเองก็เห็นแบบนี้คุณผู้ชมครับควรจะงดการประชุมในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ออกไปก่อน
แต่จะไปประชุมกันวันไหนเนี่ยนะฮะวันใดเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งให้บรรจุในระเบียบวาระต่อไป
ขณะที่นะฮะในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันพรุ่งนี้ยังคงมีการประชุมสัมมนาสสตามกำหนดการเดิมคือตอน แปดโมงครึ่ง
เอาเป็นว่า ยี่สิบเจ็ด นี้ก็ยังไม่มีการประชุมและยังไม่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สามเกิดขึ้นนะครับ
การประชุม ยี่สิบเจ็ด เลื่อนไป การประชุมวิปสามฝ่าย ยี่สิบหก ก็ต้องเลื่อน
ซึ่งวันนี้ก็มีมันก็ส่งผลนะคะ